ความชัดเจนเรื่องของการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลไทยนะครับก็จะได้ดูการแข่งขันฟุตบอลโลกเรียกได้ว่า
ปีมีหนไม่ได้ดูก็แย่แล้ว
แล้วก็มันเป็นความเคยชินของเราที่ได้ดูแบบฟรี
แล้วก็ครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหมีบรรดาอภิมหาสปอนเซอร์เก้าบริษัทเอกชนเนี่ย
แบกรับภาระนี้มาแล้วก็มาคืนความสุขให้กับพวกเรา
ดังนั้นเนี่ยพอเขาแถลงข่าวมาเนี่ยหลายคนก็อยากจะรู้นะครับว่าจะมีโอกาสได้ติดตาม
ช่วงเวลาใดบ้างความชัดเจนแต่ละที่นะครับจะถ่ายละสดยังไง
งานแถลงข่าวเนี่ยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เป็นประธานในการแถลงข่าวครั้งนี้
จะถ่ายทอดนะครับ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมบอลโลกที่รัสเซียครับ ครับ
เอกชนนะครับเก้าองค์กรที่ร่วมในการสนับสนุนครั้งนี้
ก็งบที่แจ้งมาลงทุนกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน ล้านบาทเลยนะ

สำหรับพลเอกประวิทย์ก็กล่าวว่าตอนนี้เนี่ยการเซ็นสัญญาได้ลุล่วงแล้วนะครับ
แม้ว่าที่ผ่านมาการเจรจาจะมีความล่าช้า
เฉพาะกับบริษัทผู้ประกอบการธุรกิจถ่ายทอดสด
เป็นตัวแทนในการเจรจาจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ
สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดสามช่องนะครับ
แล้วก็มีสถานีโทรทัศน์อมรินทีวีช่อง สามสิบสี่ และสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า นะครับ
ส่วนคู่ไหนจะถ่ายทอดทางช่องใดบ้างนั้นต้องรอการยืนยันอีกครั้งจากผู้ถือลิขสิทธิ์นะครับ
บอกว่าไม่ได้เชียร์ทีมอะไรเป็นพิเศษหรอกแต่ขออย่างเดียว
ขอให้ชาวไทยชมฟุตบอลโลกให้สนุกไม่มีการพนัน
แล้วก็ให้บริษัท ทรูเนี่ยเข้าไปติดต่อประสานงานที่การที่จะได้จะเซ็นสัญญากับทางบริษัทฟีฟ่า ทาง

กว่าจะได้ก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะ
ก็เจ็ดบริษัทบริษัทละสองร้อย

ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
ก็โดยให้ประชาชนได้ดูกัน
เดี๋ยวเล่นการพนันแล้วกัน
คำที่ไม่มีก็คือไม่มีทีมไหนที่เชียร์

ก็ชัดเจนว่าเราได้ดูฟรีไปอีกหนึ่งสมัย
แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปก็มาหาเรื่องปวดหัวกันต่อ

เพราะว่าเราก็ส่งทีมข่าวของเราไปเกาะติดถึงที่รัสเซียเลย

ไปที่นั่นกันก็สำหรับ
มหากรรมฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับ
ก็จะเป็นความเคลื่อนไหวความพร้อมของทั้งสามสิบสองทีม
แล้วก็ส่งทีมข่าวไปก็จะไปทำบรรยากาศที่รัสเซียมา
พวกบรรยากาศก่อนเกมหรือว่าหลังเกม
ทุกแง่ทุกมุมไม่น่าสนใจพวกขอบสนามต่าง

ภาพบรรยากาศเมื่อ สี่ปีที่แล้ว สี่ปีที่แล้ว
เห็นหน้าตัวเองแล้วไม่น่าเชื่อนะว่าพวกเรามากันขนาดนี้ได้
ดูสิครับ ผมว่าคุณน่าจะย้อนไปเมื่อสี่ปีแล้วนะ

แต่ว่าอดีตผมมันย่ำแย่มากเลย

เดี๋ยวได้ติดตามกันนะครับตอนนี้ทีมข่าวของเราก็ฝึกที่จะพูดภาษารัสเซียแล้วนะ

คือไปอยู่ด้วยกันถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็อยู่ด้วยกันสามคนก็ได้
โดยรวมนะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวความขึ้นไหวของฟุตบอลโลกได้ทางไทยรัฐทีวี
ในช่วงของเรื่องรอบขอบสนามแน่นอนนะครับ